สาวฮอตอย่างใบเฟิร์นพิมชนก นี่ทริปล้านลาไปไกลถึงแดนประดิบไปที่ ญี่ปุ่น กับเพื่อนๆ สิบสอง วัน ค่ะ อ่า ญี่ปุ่น
แต่มีเรื่องให้เธอต้องตกอกตกใจถึงกับเกิดอาการแพนิคคือหวาดวิตกกังวลหนักมากนะคะคุณผู้ชม
คือในขณะที่เธอไปเที่ยวเนี่ย สิบสอง วันในวันที่สอง เธอเจอกับเหตุการณ์ที่ตื่นตระหนกก็คือเพื่อนของเธอ คุณทอมไหมแดกเรสนะคะ ได้มีอาการหัวใจเต้นเร็ว
แล้วก็เดินมาบอกกับใบเฟิร์นว่าเนี่ยใบเฟิร์นพี่หัวใจเต้นเร็วมากใบเฟิร์นก็เลยแบบรีบเรียกรถโรงพยาบาลนะคะให้มารับตอนนั้นเลยคือต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยฟินเกือบไม่สุดแล้วนะคะ
เพราะวันที่สองมีเหตุให้ทริปเนี่ยต้องเสียวเล็กเพราะว่าเพื่อนสาวที่ไปด้วยอย่างทอใหม่แดกเรสเกิดอาการหัวใจเต้นเร็วมาก
ติดตลกด้วยนะคะว่าผมทรงเนี้ยมันก็เหมือนไม้กวาด จริงๆ ค่ะ อะดูสิดูสิ ล่าสุดกับทริปญี่ปุ่น สนุกค่ะญี่ปุ่นก็สนุกมันได้พักผ่อนไปประมาณสิบเอ็ด สิบสองวัน
โอ้โหเดย์สองก็มีคนเกือบตายค่ะ
เพื่อนคุณทอมใหม่แดกเรสนะคะ

พี่หัวใจเต้นเร็วมาก
แล้วก็แบบเป็นแอมบูแลนด์รับเป็นทุกอย่าง

แต่หนูหัวใจหยุดเต้นจริงๆหนูกลัวมาก อ่าล่าสุดเห็นโพสต์ story ที่โดนบูลลี่ นะคะถ่ายหนังสือแล้วก็
อะไรวะอ๋อเออไม้กวาดเหมือนว่าชอบ

เราก็จะชอบสนุกเวลามีคนแท็กอะไรแบบ

เราก็เออเหมือนจริงเหมือนไม้กวาดเลยอะ

มังหัวเธอขาโก่งอะไรอย่างนี้คือคนรู้สึกว่าเออเราแข็งแรงนะเราสนุก

มาเยอะเจ็บมาเยอะแต่จริงแล้วเธอก็บอกว่าโดนแบบนี้จนชินแล้ว
ถือว่าเป็นการแบบหยอกกันแบบขำในหมู่เพื่อนซะมากกว่า
ไม่ได้ถึงขั้นดรามงดราม่าอะไร มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว
ใช่แต่ที่ดราม่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของคุณทอไหมมากกว่า
เพราะคุณทอใหม่เองเนี่ยเธอป่วยเป็นโรคหัวใจนะ
แล้วใบเฟิร์นบอกว่าชอบแต่งตัวสวยแต่ไม่รอด
คือเวลาอากาศหนาวอาจจะแบบอยากโชว์นั่นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอไปเจออากาศหนาวเข้าบวกกับตัวเองเนี่ย
เป็นโรคหัวใจแล้วไม่ได้บอกคนอื่นก็ทำเอาตื่นตระหนกกันทั้งทริปเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่ากลับมาจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคุณทอไหม
ซึ่งก็เป็นสไตลิสต์ชื่อดังของวงการบันเทิงบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะ